เป็นประวัติการครับพี่น้องที่เคารพ
เป็นประวัติการณ์ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร

นะครับแล้วเดี๋ยว

มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วจับจับจองเลย

ก็ได้

โอ้ทั้งเหรียญ

มาแล้วอ้าว อีกนิดนึง
อีกนิดนึงได้เลยครับ พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับพอดีเลยครับ พอดีเลย
ญี่ปุ่นนะครับ พอดีเลย
ครับครับ

มาแล้วครับพี่น้อง

มา มาเร็ว

มาแล้วครับพี่น้อง

จูมาแล้ว มาแล้ว

มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้อง

ไอครีน

นะครับ

แดงมีทั้งเขียวเอาครับแดง
มาแล้วครับพี่น้อง
โชคดีและโชคดีวันนี้

นะครับ

ปีแรกจากการหลวงพ่อครั้งนี้ครับต้องจารึกบันทึกมาอยู่นะครับและต้อง ท่านเป็นแพทย์หญิงด้วย
ที่ท่านได้เสีย สละจน
แต่ถ้ามี

อ้าวมาแล้ว มายังทำไม่ได้

มาเรื่อยๆครับ แดง

แบงค์มาแล้วลงมาเลย

ได้นะครับอ๋อตอนนี้

มาแล้วครับพี่น้อง

ไก่ไก่